ไปดูกันต่ออีกสักหนึ่งสาวแล้วกัน

เว็บไซต์หนึ่งเนี่ยบอกว่าเธอนั้นเข้าร้องกองปราบค่ะ

แล้วก็กุข่าวซ้ำอีกนะว่าใบเฟิร์นเนี่ยเตรียมลาออกจากวงการด้วย
โอ้โหงานกำลังรุ่งใครจะไปลาออกจากวงการนะคะ

ซึ่งงานนี้ไม่เจอสาวใบเฟิร์นนะแต่เจอเพื่อนสนิทค่ะ
อย่างคุณใหม่ดาวิกานั่นแหละก็เลยขอพูดแทนเพื่อนหน่อยแล้วกันนะคะ
ว่ายืนยันเลยเป็นข่าวปลอมค่ะไม่จริง
แล้วเพื่อนเธอนะคะไม่มีทางลาออกจากวงการอย่างแน่นอน
ส่วนเรื่องแจ้งความนั้นนะคะก็คงต้องรอผู้จัดการส่วนตัวดูสถานการณ์ก่อนนิดนึงแล้วกันนะคะ

เฟิร์นคงไม่สนใจอะไรอย่างนี้ค่ะคงปล่อยไปเพราะมันเป็นเว็บไซต์ปลอม
ต้องถามตัวใบเฟิร์นนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เหมือนสร้างขึ้นมาเหมือนเวลาบอกว่าดาราเสียชีวิตก็คล้ายอย่างนั้นอะไรอย่างนี้

ยังไม่ได้คุยกับเฟิร์นเลยแต่ว่าหมายว่าเพื่อนคงไม่สนใจอะไร
เราจะออกจากวงการด้วยเอองงไหม
พี่ก้าวคงไม่ยอมอะค่ะ
ยังเฟิร์นยังอยู่ค่ะยังอยู่อีกยาว

แต่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใหม่ก็เป็นกำลังใจให้เฟิร์นอยู่แล้ว จะมี

นะคะแล้วเรื่องไหนไม่สำคัญ no care no สนจ้าปล่อยไปค่ะ โอเคจ้า